เอ๊ะนี่ต้องอยู่กันข้างในถึงสี่เดือนเลยเหรอ

อาหารเข้าไปเผื่อสำหรับสี่เดือน
เรื่องนี้รัฐบาลเลยต้องออกมาชี้แจงค่ะว่า
กระแสข่าวที่บอกว่าเด็กกว่าจะออกมาได้ต้องใช้เวลาสี่เดือนเนี่ยไม่เป็นความจริงเลยนะคะ
และนายกรัฐมนตรีออกมาเน้นย้ำเลยว่าเหตุการณ์นี้
ทุกภาคส่วนที่ปฏิบัติการอยู่ที่ถ้ำหลวงทุกคนคือฮีโร่
ไปติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะกับคุณจริยาสิริสันพงศ์รายงานสดจากทำเนียบรัฐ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

การทำงานของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายด้วยค่ะแต่ก็ใช้โอกาสนี้นะคะ
ชี้แจงว่าการโยกย้ายนั้นเป็นไปตามวงรอบปกติซึ่งขณะนี้นะคะ
ตัวน้องทั้งสิบสามคนออกมายืนยันนะคะว่ารัฐบาลจะทำอย่างเต็มที่
แต่อย่างไรก็ตามต้องเป็นไปด้วยความรอบครอบจึงไม่อยากให้กดดันเรื่องของระยะเวลาค่ะ
ค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะ
กล่าวถึงแผนการช่วยเหลือทีมฟุตบอลหมูป่าคาเดมี่ทั้งสิบสามชีวิตนะคะ
ว่าขั้นตอนต่อจากนี้จะต้องดำเนินการตามแผนต่อไป
คือนำตัวทั้งหมดออกมาเพื่อนำไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลค่ะ
เพราะขณะนี้นะคะยังติดปัญหาของเรื่องน้ำและมีทางออกจากทางเดียวนะคะ
คือบริเวณปากถ้ำค่ะอย่างไรก็ตามการช่วยเหลือนะคะ
ต้องทำด้วยความรอบครอบจึงไม่ควรกำหนดและกดดันเรื่องของระยะเวลา
ระบุนะคะว่าเหตุการณ์เมื่อคืนได้สร้างความปลาบปลื้มให้คนไทยทั้งประเทศและต่างประเทศที่ยินดีกับความสำเร็จนะคะ
แล้วก็ขอขอบคุณและขอยกให้ทุกภาคส่วนเป็นพระเอกร่วมกันค่ะ
และจะให้แนวทางการช่วยเหลือครั้งนี้นะคะเป็นแผนแม่บทกู้ภัยยกระดับมาตรฐานประเทศต่อไปค่ะ
เรื่องแผนการช่วยเหลือเด็กในขั้นตอนต่อไป เมื่อวานเมื่อคืนนี้ก็ให้ทางสำนักงานโฆษกได้ชี้แจงแนวทางไปแล้วนะครับ
และผมได้มีการหารือกับ ผู้รับผิดชอบในระดับพื้นที่
คือผู้ว่าจังหวัดผ่านทางท่านรัฐมนตรีมหาดไทยไปแล้วนะครับ ในส่วนของการบริหารงานในการช่วยเหลือในระยะที่สองต่อไป
แล้วก็ต่อไปถึงเรื่องระยะที่สองที่ว่าคือนำเด็กออกมาให้ปลอดภัย
เพราะตอนนี้ยังอยู่ข้างในอยู่เพราะว่าติดในเรื่องของน้ำเรื่องต่างที่จะต้องนำออก
มันก็มีทางออกทางเดียวเลยตอนนี้คือออกมาทางปากถ้ำ ก็มีการทำหลายอย่างนะครับ
ก็ขอให้ฟังการแถลงของผู้ว่าการจังหวัดเป็นหลักนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นการนำไปสู่การตรวจสุขภาพ
ที่โรงพยาบาลอะไรต่างช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งไปวุ่นวายกับเด็กมากนักนะครับ
เรื่องอุปสรรคจากฝนที่จะตกมาในช่วงนี้ผมคิดว่า ก็เราคงจะแก้ปัญหาได้
ก่อนที่ปริมาณน้ำมันจะมากจนเกินเหตุแต่ยังไงก็ปลอดภัยอะนะเรา
เราได้มีการช่วยเหลือในครั้งนี้ให้สามารถดำรงชีพอยู่ได้ใช่ไหม
ทั้งยาทั้งอาหารทั้งน้ำดื่มต่างก็เติมให้ไปแล้ว
ต้องขอบคุณนะครับทุกส่วน ก็เป็นพระเอกด้วยกันแล้วกันนะ
ทุกคนก็ช่วยกันคนไม้คนมือนะครับอย่างที่ผมกล่าวมาแล้ว
ค่ะส่วนเรื่องของการปฏิบัติงานของนายนรงศักดิ์โอสธนากร
ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนายกรัฐมนตรีระบุนะคะ

แต่ขอชี้แจงนะคะว่าการโยกย้ายนั้นเป็นไปตามวงรอบปกติ
ซึ่งขณะนี้มีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมไปแล้วค่ะ เรื่องผลการปฏิบัติงานของ
คุณรงศักดิ์ผมก็จะชื่นชมไปแล้วในการประชุม
เมื่อเช้านี้ไปกับเขาเองนะให้เขาทำงานต่อไป
ครับเรื่องการปรับย้ายเป็นการปรับย้ายตามวงรอบปกตินะ
ของตัวไทยที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว ไม่ได้หมายความว่า
เออเขาดีไม่ดียังไงเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคนเรานะ
ถ้าเป็นคนดีทำที่ไหนมันก็เจริญนะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็เจริญที่นั่น
เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าเขามีข้อบกพร่องอะไรหรอกนะ
แต่ว่าเราต้องการคนที่มีฝีมือไปทำงานในพื้นที่ที่ อาจจะยังไม่มีการพัฒนา
มากนักทั้งนี้เพื่อให้เขาไปพัฒนาไงเพราะเราต้องการคนแบบนี้
ไปก็ได้อวยพรได้อะไรเขาไปแล้ว แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทรง
โปรดเกล้ามาแล้วจากการนำเสนอไปเมื่อสองสาม
เดือนที่ผ่านมานะครับ เพราะนั้นก็ต้องเป็นไปตาม หลักการนะในการปรับย้าย
ทั้งพลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
รวมถึงพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ว่าไม่เป็นความจริงนะคะเพราะว่าขณะนี้สิ่งที่ต้องทำนะคะ
คือการเร่งดำเนินการช่วยเหลือและจะต้องฝึกเด็กให้สามารถว่ายน้ำออกมาได้
ให้ได้นะคะซึ่งไม่ใช่เรื่องยากค่ะพลเอกประวิทย์ด้วยนะคะ
ว่าคนที่พูดแสดงว่าไม่รู้ความจริงค่ะ ค่ะแล้วที่นายกรัฐมนตรีเคยให้สัญญานะคะ
จะพาน้องน้องทั้งสิบสามคนไปเที่ยวพัทยายืนยันนะคะ
ว่าวันนี้จะทำตามสัญญาค่ะแต่ว่าจะให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการให้นะคะ